ให้เยอะ รออะไร

นั่นไง กล้องไม่มาพูดไปเสียเปล่า

คำพูดของพี่ไม่เคยเสียเปล่า

ดิฉันก็บอกว่าพบกับเราได้ทุกวันนะคะ

ข่าวแรกวันนี้ เดี๋ยวไม่ไม่โหลดโหลดแอป
เคชั่นจะได้ดูรายการทั้งสดทั้งแห้ง

เป็นเรื่องราวของความหนาวของคุณม้า

ผมถามก่อนก่อนที่ไปเข้าข่าว

คุณไปพูดข่าวอะไร
วันนี้เนี่ยในเว็บไซต์ต่างเขาขึ้นชื่อม้าออนภาแรง
ไม่เลิกด่าว่าจันทงจันทานอะไรเกิดขึ้น

แจ็คแพทแจ็คแพทแจ็ค อุ้ยอะไรพี่ตกใจ ที่ว่าเป็นเด็กแว้น
เฮ้ยช่วงนี้กูเสียวใช่ไหม
อย่าชิป เขาจะโผล่มาข้างหลังได้ไงล่ะพี่ก็

ข้างหลังไม่มีทางเข้าไม่ต้องกลัวเล่าไป
มันดังขนาดไหนคุณหนุ่มกัญชัย
ก็เมื่อวานทั้งเมื่อวานทั้งเมื่อเช้าไงล่ะ

เมื่อวานนี้พี่ม้าก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะ

เขาเรียกว่าออกความคิดเห็นแต่ก็ไม่ได้รุนแรงมาก
แต่เขาไปออกอีกที่หนึ่ง

นะเอ่ออาบน้ำ

ใช้ซ่วมซึมอยู่ ใช้ซ่วมซึมอยู่

ก็เรียกว่าเปรียบเทียบให้ฟัง เปรียบเทียบให้ฟัง

ไอ้คำที่มันโดนเต็มเลยเนี่ย

คืออันนี้ก็เลยทำเป็นให้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์

เปรียบเทียบให้มันเห็นชัดเจนไง แต่ไม่ได้
ด่าใครไม่ได้ด่าใครคือทุกอย่างเราต้องเปรียบเทียบให้ชัดเจน

คุณยืนยันว่าคุณไม่ได้ด่า ฉันจะไปด่าเขาทำไม

มันเป็นการเปรียบเทียบให้ฟัง

เมื่อเปรียบเทียบแล้วถึงความแตกต่างของของการ

ในสังคมของเรา

ฉันพูดง่ายนะ แต่เขาบอกว่าเขาออกมาอย่างนี้เป็นการเหมือนกับไปดูถูกเขาอะ

พรุ่งนี้ไปออกรายการผมหน่อยนะ มีอยากสัมภาษณ์ จ่ายสิ ฉันไม่เคยกลัวเลยจ่ายตังค์เปล่าล่ะ พันหนึ่งเหรอ ไม่ ไปหรอกเหนื่อยจ่ายจ่าย อะ วันนี้มาดูไม่มีไม่มีพันหนึ่งเลยอีกรายการหนึ่ง หักเหลือเก้าร้อยด้วย
เรื่องความหนาวเย็นนะคะไทยรัฐหน้าหนึ่งค่ะ
ข้างบนนะคะเป็นรูปของเหมือยขาบ
ที่เกาะใบไม้นะคะและนี่ก็คือเหตุผลที่มีน้ำค้างแข็ง
หรือว่าเหมือยขาบหรือว่าแม่คณิ้งเกาะนั่นก็คือว่า
อุณหภูมิที่ดอยอินทนนท์นั้น ลบสามองศาคุณพระช่วย

ใช่ค่ะเหตุเกิดไม่ใช่เหตุเกิด ไม่ได้เกิด
เมื่อวันที่หกนะคะได้มีการวัดอุณหภูมิที่บนดอยอินทนนท
เพราะว่าเช้าขึ้นมาเนี่ยมีแม่คณิ้งเต็มเลย
หรือว่าเรียกว่าเหมือยขาบก็ได้หรือว่าถ้าภาษาราชการเรียกว่าน้ำค้างแข็งค่ะ
เกาะอยู่ทั่วไปเต็มไปหมดเมื่อวัดอุณหภูมิได้สามลบสามองศา
ก็คือต่ำกว่าจุดเยือกแข็งลงไปสามองศานะคะ
กรมอุตุก็เตือนว่าภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นจะหนาวขึ้นด้วย
นี่คือลบสามองศาแล้วก็เขาบอกว่ามีจุด

เขียนขึ้นมา คนที่
คนที่เอารถขึ้นไปดูเหมือยข่าวข้างบนนะคะ

เป็นเกร็ดอะเวลามันเกาะเป็นเกร็ดน่ะใช่ค่ะ
ส่วนที่ดอยอ่างขางนะคะอุ่นขึ้นมานิดนึง
ค่ะ แล้วก็มีอุณหภูมิยอดย่าด้วย
คือเขาแบ่งเป็นระดับขั้นตอนใช่ไหม
ใช่ค่ะอุณหภูมิยอดดอยอุณหภูมิยอดย่า

คำเดียวกันมันคือน้ำค้างแข็ง
แต่ว่าภาษา พื้นบ้าน ใช้ภาษาไง

เขาเรียกว่าเหมือยขาบ

เป็นการเปรียบเทียบไม่ใช่เปรียบเทียบมันคือชื่อ
เหมือนคุณชื่อหนุ่ม อ๋อชื่อหนุ่มอ๋อโอเคโอเค
คุณชื่อหนุ่มบางคนเรียกไอ้หนุ่ม
บางคนเรียกน้องหนุ่มคนเดียวกัน

ไม่ต้องไม่ต้อง

เคิร์ตหมายถึงว่าเสื้อที่โอเวอร์

กรุงเทพไม่หนาวกรุงเทพมันอยู่ใกล้ ทะเลใช่ ตึกมันกัน เหรอ เย็น เย็นได้ไหม เย็น

กรุงเทพมันไม่หนาวเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะกระแสน้ำอุ่นมันไหลผ่านมากเกิน
ที่อ่าวไทยรูปตัวกอ ที่อ่าวไทยเนี่ยมันจะเตรียมตัวโว้งไหม
กระแสน้ำอุ่นมันไหลผ่านมันก็เลยไม่หนาว
ข้างบนเนี่ยมันยังไม่ถึงไงมันก็เลยจะหนาวกว่า

เคยแต่จำไม่ได้แล้วมันนานแล้ว
เคยเรียนเรื่องวันนะป่ะวันนะ

ออนไลน์ไหน เดี๋ยวเขามี
ออนไลน์จากสวิต อุ้ยอุ้ยเหรอ

แต่อยากรู้เดี๋ยวก่อนพี่พี่มีมีอะไรกษัตริย์

แพทย์สูตร แพทย์ สูตรนี้สุดท้าย

สูงสุดคือพรามนะแล้วก็ลงมาเป็นกษัตริย์
กษัตริย์นี่คือนักรบแล้วก็แพทย์
นี่คือพ่อค้านะไม่ใช่หมอไม่ใช่หมอ
และสูตรที่ต่ำสุดต้องเป็นคนใช้
แล้วจันทานมาจากไหน จันทานคือสูตรไปผสมกับคนอื่น
แล้วเป็นจันทันอันนี้คือห้ามแตะต้อง

เหรอแล้วพี่ไปเปรียบเทียบเขาขนาดนั้น

มาเล่าเรื่องเล่าเรื่องเจนสุดา เล่าเรื่องเจนสุดา ใช่ไหม
เจนสุดาเจนสุดา เจนสุดาไป

ไม่มา อ๋อเหรอ

ก็คือก็คือคุณเจนสุดาแต่งงานแล้วนะฮะ
กับทางคุณพอ
นี่สวยสวย น่ารักมากนะฮะ
ก็เป็นนุ่มนักธุรกิจนะครับคุณพอเนี่ยนะ
คุณเจสุดาก็อันนี้อายุสิบสามแล้วคุณพอก็สามสิบห้า
ก็เรียกว่าเป็นแก๊งนางฟ้าแต่งงานเริ่มจะครบหมดแล้ว

คริสกับเจนี่เจนี่แต่งไปแล้วไงอ๋อถือว่าแต่งแล้ว
ถือว่าแต่งแล้ว อ๋อแต่งแล้วเลิกแล้ว
แต่งแล้วเลิกแล้วนะครับแล้วก็มีใครบ้างอะ
นานาวุ้นเส้นนานาแต่งแล้ววุ้นเส้นแต่งแล้ว
แอนอริชากำลังท้องอยู่แต่งแล้ว

ก็คุณคริสนี่อ๋อก็ตัวนี้นี่
นี่ อันนี้เป็นภาพเป็นภาพ
คุณคริสนี่เป็นคนไทยหรือเป็นฝรั่งคะพี่ม้า ลูกครึ่งนะ
ลูกครึ่งว่าเป็นนักธุรกิจที่
ทำไมเขาดูแต่งตัวดูเป็นในแบบมากเลยอะหน้า เขาก็ดูเท่ๆนะ
แล้วเขามีเครานะเห็นไหมเคราเขานะเอาไว้ยีไง
ไอ้บ้ายีอะไรบ้า เป็นดีเจสแคสสแคสสแคสแผ่น
อย่างนี้เก่งนะแกชำนาญนะเรื่องแบบนี้ คุณชมพู่
ไปกันหมดแหละเขาอยู่ในกวนกันหมดแหละเขาไปเป็น แบบเวลา
เวลาที่เขาจะมีเพื่อนเจ้าสาวเนี่ย อ๋อพอลล่าก็แต่งแล้ว พอลล่าอีกคน
เหลือแต่คริสกับจริงนะเหลือคริสคนเดียวใช่ไหม
เวลาที่ให้เพื่อนเจ้าสาวออกแบบให้ใส่ชุดสีอะไรเนี่ยจะต้องเหมือนกันหมดอย่างนี้ใช่ไหม ใช่สิ
ทีนี้บางคนมันใส่สีอะไรไม่ขึ้นแล้วไม่มีการ ก็ไม่คบเป็นเพื่อน
พี่คะเดี๋ยวก่อน
เกิดหนูอย่างนี้ให้ใส่สีเขียวกระลิงปีหนูเป็นเพื่อนสาวหนูเจ๊งเลยนะพี่

หนูก็ไปเป็นแขกอยู่ริมงานริมทางไป
เพราะว่าเพื่อนเจ้าสาวต้องสวยด้วย สวย

แต่ชอบเจนสุดานางแบบว่าโก้มากเลย

ผมเพิ่งคุยกับคนหนึ่งที่เขามีข่าว
ว่าเขาแต่งชุดเจ้าสาวไปไปลดน้ำศพให้แฟนเขา อ๋อเออใช่เพราะว่าเขาจะแต่งงานกันแล้วสามีดันตาย
เป็นเออ กำลังจะแต่ง เขากำลังจะแต่งงานกันวันที่สองกุมภาที่จะถึงเนี้ย นะฮะซึ่งเป็นวันเกิดของแฟนเขาด้วยปรากฏ ว่าแฟนเขาอะก็ช่วยกันทำมาหากินอะ ผู้หญิงก็ทำงานแบงก์ส่วนผู้ชายเนี่ยก็เหมือนกับมีทุนก้อนหนึ่งก็ แล้วเป็นไงเป็นไง อยู่ๆก็ หัวใจล้มเหลว อืม อืม

เป็นพวกปลาเปลือนี้มาทอดขายในตลาด

ช่วยเหลือกันแล้วก็ตกลงว่าจะแต่งงานแต่ว่าตังค์ไม่พอ
ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวจดทะเบียนกันก่อนกันแล้วกันนะ

ปรากฏแฟนเนี่ยตอนเช้าวันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา

คือเขาไม่เคยเช็คเลือดมาก่อนเลยไง
ทีนี้ก็รักมากที่แล้วคือไปงานศพด้วย
ใช่เพราะว่าคุณแม่ของฝ่ายชายเองแล้วก็ทางผู้หญิงเองเนี่ยก็ตกลงว่า
น่าจะทำอะไรเขาครั้งสุดท้ายเพราะเขาอยากแต่งงานมาก
ผู้หญิงก็เลยแต่งชุดเจ้าสาวเนี่ย

เนี่ยนี่อันนี้ก็เพิ่งมาขออีกไม่กี่วัน ภูมิใจมาก

นี่นิชคุณนี่นิชคุณไม่เหรอ
มองไม่เห็น อเล็ก ไม่ใช่ เหรอผมดูเป็นนิชคุณ ชัยเล็กไง
เขาไปให้ไปเจอกับครอบครัวเขา
เสียใจให้ไปเจอกับครอบครัวเขา
อันนี้เขาจะ พาพี่ม้าไปหาพ่อแม่ของอเล็ก

จะแต่งวันที่สองกุมภานี้ด้วยใช่ไหมคะ
แล้วอันนี้เขาจะแต่งแต่งชุดเจ้าบ่าวมาลดน้ำอะไรหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวใช่ไหม ปากมึงนี่นะ
ช่างอับประมงคลได้ที่มาก

มานี่ดีกว่าเรายังติดตามข่าวของปทฤษฎีอยู่เนอะ
นะต้องขอบอกเลยนะคะ เปรี้ยวไหมของฝรั่งเศสไม่ไม่ ชอบแว่นเขาจริง ๆ เลย
หน้าอะไรคะ หน้าสิบสามค่ะ อุ้ย สวยมาก ถือให้หน่อยสิ

ตอนนี้ต้องบอกว่าขณะนี้หมอก็ยังคงให้ยานอนหลับอยู่นะ
แล้วก็อาการโดยรวมก็ยังทรงตัวทรงตัวอยู่
ยังคงเฝ้าระวังการติดเชื้ออยู่
ก็คือจากหมอนี่ยังไม่ได้มีแถลงการอะไรออกมา
ว่าผู้จัดการส่วนตัวนะน้าน้ำอ้อยขน

สำหรับละครเรื่องสาวน้อยร้อยล้านนะ
ที่ปอได้แสดงร่วมนะฮะ
ก่อนที่จะปิดกล้องไปเนี่ย
แล้วก็มาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามชมนะนะน้ำอ้อยบอก
ช่วยดูหน่อยนะใช่ส่วนน้องมะลิ

มะลิตื่นเต้นมากแล้วก็กระโดดมา
แล้วก็ว่าพ่อป้าป้าพ่อจ๋าพ่อจ๋าอย่างนี้เลยพ่อพ่อจ๋าพ่อจ๋าตลอดเออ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

กับลูกเทพแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกเทพเขาใส่ นั่นน่ะนั่นน่ะ

อันดับสี่นะคะอันดับ
อันดับห้าเนี่ย แปดจุดเก้าเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ

น้องบีน่าและ

ลูกชายและลูกสาวของนานากเวไท

ส่วนอันดับสามก็ได้คะแนนมา สิบเอ็ดจุดยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์

ออก้าเหรอ ออ ออกูคนสุดท้าย

ก็แกพูดไง มีสามคนนี้

ก็ได้มา สิบหกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์
ได้แก่น้องโปรดนะ

ยลูกคุณเป้ยปานวาดนะครับ แล้วก็

ข้ามชั่วข้ามคืนเลยนะ

ไม่กลัวคนไม่กลัวกล้องไม่อะไรเลยนะ

เธอก็น่ารักจะตายฉันน่ะชอบลูกเธอ

ยังพูดไม่ชัดเราก็คิดว่าเด็กโตไม่ใช่
นางยังเล็กสองขวบเองใช่ไหม สองขวบ แต่ทำได้หมด

ร้องเต้นตัวมายูก็เต้นเก่งนะ

ใส่สูตรสิใส่สูตรมากนะ
ตุ๊กตาลูกเทพ หน้าอย่างนี้

เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้า

โลกเนี่ยมีตั้งร้อยคนเนี่ยมีคนไทยติด
เราจะมาหามนุษย์ต่างดาว

เดี๋ยวกลับมา สักครู่ค่ะ